ก็ยังคงมีหลายภารกิจนะครับในการที่เจ้าหน้าที่ต้องทำนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการชิงพื้นที่น้ำการเปลี่ยนทางน้ำ
สแกนภูเขาการอัดอากาศเข้าไป
แล้วก็ต้องรอว่าช่วงเช้าแบบนี้นะครับ
ทางพบชสอร.
นั่นก็คือผู้ว่านรงศักดิ์นะคะตำแหน่งเต็ม
คือตอนนี้เป็นผู้ว่าพยาวในฐานะผู้บัญชาการ
ศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหาย
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
นี่คือในฐานะนี้นะฮะในขณะนี้แล้วก็เป็นอดีตผู้ว่าเชียงรายแล้ว
แต่ว่าท่านก็ต้องทำจนกว่าภารกิจนี้จะเสร็จสิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์
แล้วก็วันนี้ต้องดูตอนเช้าว่าจะออกมาพูดคุยกับสื่อหรือเปล่า
เพราะเมื่อวานออกมาพูดคุยนะประมาณเจ็ดโมง

ภารกิจหลักที่ยังคงทำอยู่ก็ยังคงทำอย่างต่อเนื่องนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการลำเลียงพวกอาหารยา
รวมถึงสายไฟเข้าไปติดตั้ง
แล้วก็ยังมีการสูบน้ำการหาช่องปล่องโพรง
ทีนี้เราก็มีการประมวลสรุปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันไปเริ่มต้น
เมื่อวานนี้เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าก่อนนะคะ
ซิลชุดช่วยเหลือฟื้นฟูก็มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ

แล้วก็ยืนยันว่าน้องแข็งแรงเป็นปกติ
ส่วนระดับน้ำหน้าถ้ำอยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตร

โมงระดับน้ำหน้าถ้ำก็ลดเหลือสามสิบสี่เซนติเมตร

แล้วผู้ว่าก็บอกพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

บอกว่าหลังจากนี้จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ

แล้วก็การปฏิบัติการภายในถ้ำผู้ว่าก็บอกนะ

ถ้าเกิดว่าการจะเอาออกมาเร็วก็ยังลำบากอยู่
แต่ก็ยังไม่ขอประเมินนะว่าจะต้องใช้เวลาอีกกี่วัน
ทุกวันนี้ทุกคนพยายามทำความเสี่ยงทั้งหมด

ส่วนการดูแลเด็กข้างในไม่ต้องห่วง

ไม่ใช่เจ็ดโมงเมื่อวานสิบโมงเหมือนตั้งโต๊ะแถลงเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่หน่วยซิล
เขาก็มีการทดสอบไงให้น้องใส่หน้ากากดำน้ำ
แล้วก็ฝึกหายใจแต่ยังไม่อนุญาตให้ลงน้ำนะ
ส่วนเรื่องอาหารการกินอันนี้หมอเขาก็บอก
หมอภาคเนี่ยค่ะบอกว่าเป็นไปตามหลักโภชนาการ
มันอยู่ในช่วงของการบำรุงร่างกาย
แล้วก็ช่วงนี้ให้กินอาหารเหลวอยู่เพราะว่าย่อยง่าย
ส่วนเรื่องข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอด
อันนี้ยืนยันนะเป็นของหน่วยซีลนะคะไม่ได้ให้น้องๆกินแล้วเรื่องของการเดินสายสื่อสารเนี่ย
ทำได้ถึงจุดสามแยก แล้วก็เตรียมที่จะเดินสายสื่อสารต่อไปถึงจุดเนินนมสาว
ระยะทางเนี่ยมันมากกว่า หนึ่ง กิโลเมตร แต่ว่าตอนนี้ยังติดตั้งโทรศัพท์ไม่ได้
เพราะว่าอุปกรณ์ตกน้ำแล้วก็ได้รับความเสียหาย
ส่วนเรื่องของการสำรวจโพรงที่จะหาจุดเชื่อมโยงเข้าไปข้างในมากที่สุด
เนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยพบ สาม โพรงจาก สิบสาม จุดที่มันมีความเป็นไปได้ แล้วก็อยู่ระหว่างสำรวจรายละเอียด
เรื่องของการระบายน้ำก็ดำเนินภารกิจหลักอยู่ค่ะ
ระบายน้ำออกจากถ้ำทำเส้นทางเบี่ยงน้ำเป้าหมายคือไม่ให้มีน้ำเข้าไปเพิ่มเติมอีกนะคะ
ส่วนการพร่องน้ำรอบถ้ำทรายทองก็ทำให้ระดับน้ำในถ้ำเนี่ยลดลงความแรงลดลงด้วย
แล้วก็พบโพรงน้ำไหลเข้าถ้ำบริเวณห้วยมะกอก ก็เตรียมที่จะทำฝายทำเส้นทางเบี่ยงน้ำ
ล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานว่าทำฝายทำเส้นทางเบี่ยงน้ำไปแล้ว ห้า จุด เตรียมที่จะดำเนินการเพิ่มเติมอีก หก จุดนะคะ
แล้วก็ประกาศให้พื้นที่รับน้ำของชาวบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้วด้วย
ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีเมื่อวานนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ได้ซักซ้อมแผนอพยพ สิบสาม ชีวิตอีกครั้งนะครับ
วบคู่ไปกับการจัดระเบียบพื้นที่โดยรอบให้สะดวกต่อการทำงานมากขึ้น
บ่ายสามโมงมีรายงานว่าหน่วยซิลและนักดำน้ำชาวอังกฤษรวมสี่คน
ได้นำสิ่งของจำเป็นลำเลียงจากห้องโถงสามไปที่จุดเนินนมสาวเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ในช่วงเย็นครับ สิบแปดนาฬิกานะครับระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ระดับน้ำบริเวณหน้าถ้ำจากเดิมอยู่ที่ สามสิบสี่ เซนติเมตร ลดลงเหลือ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ
คือหลายคนบอกว่าโอ้โหลดลงแค่สองสามเซนสี่เซนเองเหรอ

จริงมีผลฮะเซนเดียว
เขาก็บอกโอ้โหถือว่าน้ำลดลงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะก็ภาพรวมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในถ้ำรวมทั้งหมดห้าสิบหกคน
คนจะแบ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่ห้องโถง๓
ตรงนั้นจะเป็นกองบัญชาการส่วนหน้า สี่สิบเจ็ด คนแล้วค่ะ
ส่วนห้องโถงสองติดตั้งเครื่องสูบน้ำสามคน
แล้วอีกหกคนคาดว่าจะอยู่ที่บริเวณเนินนมสาวกับอีกทั้งสิบสามชีวิต
ซึ่งคุณผู้ชมคะอันนี้คือเป็นเรื่องของระดับน้ำเรื่องของการทำงาน
แต่จริงเมื่อวานจริงยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ทั้งเรื่องครูบาที่เดินทางมาเดี๋ยวเราจะเล่าค่อยไล่เรียงให้คุณผู้ชมฟัง
รวมถึงท่านรองแม่ทัพที่เขาพูดบอกว่าแผนที่บอกจะเอาน้องดำน้ำออกมาเนี่ย
มันยังมีแผนสองแผนสามอีกเดี๋ยวค่อยเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ